ไปดูบรรยากาศที่คำชโนธ
มาแล้ว เขาเปิดแล้วหลังจากที่ปิดกันมาอย่างยาวนาน
และแน่นอนว่าสาธุชนสายมูที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
ก็เดินทางไปที่นี่กันคึกคักเลยค่ะ
ไปเลยเย่ปรบมือหน่อยคำชโนธเปิดแล้ว
ใช่คุณนี่คือเกาะคำชโนธบ้านโนนเมือง
สำหรับใครที่จะมาคำชโนธฟังดี
เที่ยวคำชโนธซะก่อนนะคะ

เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบการลงทะเบียน
และตรวจสอบว่าคุณได้รับวัคซีนครบไหม
ถึงจะสามารถเข้าไปได้
และที่สำคัญทุกคนจะต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย
ก็คือคุณต้องพกบัตรประชาชนมานั่นเองนะคะ
เขามีการจัดระเบียบกันอย่างดีมากเลยนะ

เขาจะมีการให้เข้าไปกราบไหว้รอบละห้าสิบคน

เขาจะให้ยืนตามมาร์คตามจุดต่าง เว้นระยะห่าง
แล้วพอถึงหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าจะต้องยืนตามจุดที่เขากำหนดไว้
คุณยืนอยู่ตรงนั้นได้สิบนาที
ไหว้อธิษฐานอะไรไปให้ครบภายในสิบนาที
จากนั้นต้องเดินต่อไปที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์เลยค่ะ
เหมือนให้เดินไปเป็นจุดจุดเพื่อที่ กลุ่มใหม่

มันจะได้ไม่ไปออกันอยู่ในที่เดียวเยอะไง

ใช่พอไปที่บริเวณต้นมะเดือยักษ

แต่ละรอบเข้าไหว้ได้ไม่ถึงสามสิบนาทีเท่านั้น

หน้าสารสิบนาทีต้นมะเดือสิบนาทีบ่อน้ำสิบนาทีประมาณนี้นะ
ประมาณเอานะคุณผู้ชมนะหลังจากนั้นก็จะให้ออกจากเกาะคำชโนธไป
วันหนึ่งค่ะรับนักท่องเที่ยวได้ทั้งหมด สองพัน คน
ในวันหยุดก็จะเพิ่มเป็น สามพัน คน แต่ว่าเขามีการจัดระบบระเบียบที่ดีมากเลยอะ
ก็ต้องบอกว่าของบวงสวงนี่แน่นโต๊ะเลยนะคะผู้คนที่เขามากราบไหว้มาแก้บนก็มี
รวมถึงมาเปิดทรัพย์รับโชคก็มากันอย่างหนาแน่นเลยนะคะ
ส่วนทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีคุณสยามสิริมงคล
ก็เดินทางมาดูความพร้อมความเรียบร้อยด้วยตัวเองเลยนะ
กำชับเจ้าหน้าที่ตามจุดเลย
ในเรื่องของมาตรการการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเอง
อ้าวก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐกันด้วยนะครับ
ถ้าจะไปที่คำชะโนด เนาะ ถูก ต้องค่ะ
หลักคือเขาจะมีแอปให้เช็คคิว
ใช่ต้องลงทะเบียนก่อน
อันดับแรกถ้าคุณอยากไปคุณลงทะเบียนก่อนเลือกวันก่อนนะคะ
แล้วก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย